มาต่อกันเลยเรื่องร้อนแบบสดร้อน
ต้องเอามือทาบอกแทนคุณไอ้อภิษดาคุณแม่สุดแซ่บคนสวยของเราแล้วล่ะค่ะ
หลังจากที่นี่คุณผู้ชมสังเกตไหมในกรอบสีแดงที่เรามาร์คเอาไว้เนี่ย
มันมีไอจีปริศนาคุณผู้ชมค่ะ
มันมีผู้ใช้ไอจีปริศนาใช้เป็นรูปผู้หญิงซึ่งเป็นใครก็ไม่รู้นะ
เข้าไปคอมเมนต์ในไอจีของคุณไอซ์หลายต่อหลายภาพเลยค่ะ
บอกว่าตอนนี้นี่นะเธอกำลังแชร์สามีของเธอกับคุณไอซ์อยู่
พูดง่ายเรามีสามีคนเดียวกัน
เอ้าพิมพ์มาเป็นภาษาอังกฤษ
แล้วก็เที่ยวตามไปคอมเมนต์ข้อความแบบนี้กับบรรดาเพื่อนดาราที่เข้ามาคอมเมนต์ชมคุณไอซ์กัน
ในภาพล่าสุดนี้คุณผู้ชมหลายข้อความเลยนะคะ
แล้วทีมงานของเราเนี่ยลองแอดเข้าไปดูกดเข้าไปดูในอินสตาแกรมของผู้หญิงคนนี้
ปรากฏว่าเขาสร้างอินสตราแกรมเนี่ยเป็นอินสตราแกรมใหม่ขึ้นมาน่าจะเป็นแอคเคาน์หลุมแหละพูดกันง่าย
เป็นภรรยาคนที่สองแล้วก็แอบอ้างนะคุณผู้ชมนะอันนี้ต้องรอฟังความจริงว่าเป็นยังไง
แต่ใดๆก็ แล้วแต่เราพยายามติดต่อผู้จัดการคุณไอซ์แล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่คือ ส่วนตัวนะคะก็ได้ ติดต่อไม่ว่าจะเป็นคุณเอมมี่มรกตเนาะหรือว่าหลายๆคนเพื่อนรวมไปถึงคุณแอมนะคะซึ่งเป็นผู้จัดการส่วนตัวค่ะซึ่งคุยกันเมื่อสักครู่เนี่ยวางสายแล้วก็คุยในไลน์ก็คือว่าเราส่งไปให้ดูนะคะว่ามันมีอย่างนี้เกิดขึ้นอะว่า สรุปนี้เขาคือใครอันนี้เปิดเผยได้เพราะคุณแอม เขาเป็นผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกันนค่ะ อ่า ค่ะะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเช็คให้เนี่ยค่ะเอ่อเดี๋ยวจะเช็คให้แต่ว่าส่วนตัวได้ได้เจอกับแอมก่อนหน้านี้งานใหม่ดาวิกาเนี่ยแหละ ล่าสุดก็ยังคุยกับเอ่อคุยกับเขา ค่ะ